เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะมีครอบครัวหนึ่งในอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ
เข้าไปแจ้งความนะคะบอกว่าคนในครอบครัวเป็นผู้ชายอายุสิบเจ็ดปี
หายออกไปจากบ้านเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันตามหานะคะจนกระทั่งถึงวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมา
ไปพบเป็นศพค่ะถูกฝังอยู่ในกูโบนะคะ
ตอนนี้ตำรวจได้หลักฐานสำคัญแล้วนะคะรู้ตัวผู้ก่อเหตุออกหมายจับไปเรียบร้อยแล้ว
ขั้นตอนต่อไปก็คือเร่งติดตามตัวนะคะแต่ว่าตำรวจบอกว่ายังไม่ทราบจริง
ว่าสาเหตุได้เกิดจากอะไรบางคนบางครอบครัวนะคะเขาก็บอกคือหมายถึงว่า
คนที่เป็นพยานอาจจะเกิดจากเรื่องของยาเสพติดขัดผลประโยชน์กันหรือเปล่า
ตำรวจบอกเดี๋ยวขอเวลานะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้ก็คือหลังจากที่มีคนไปพบศพเป็นชาวบ้านเนี่ยนะคะ
ชายถูกฆ่าด้วยการมัดมือมัดเท้าฝังศพอยู่ที่กูโบบ้านบ่อโชน
หมู่ที่ เจ็ด ตำบลสกอม อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ในวันฮารีรายอค่ะ
โดยศพที่พบทราบชื่อแล้วนะคะคือนายปรีชาโซะเด่นอายุสิบเจ็ดปี
หรือว่านายแอร์ในแอร์เนี่ยญาติเคยไปแจ้งหายนะคะ
บอกว่าหายออกไปจากบ้านตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายถูกกลุ่มวัยรุ่น
เป็นคู่อริกันประมาณสิบคนรุมทำร้ายก่อนนะคะ
ในป่าสวนยางพื้นที่บ้านปากบางสกอมอำเภอเทพา
จุดนี้อยู่ห่างออกไปจากจุดที่พบศพ ห้า กิโลเมตร
ส่วนเพื่อนอีกสองคนถูกอุ้มไปด้วยแต่ว่าปล่อยตัวกลับมาถึงบ้านแล้ว
แล้วก็ยังไม่สามารถให้ปากคำได้นะครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังพูดจาวกวนอยู่นะคะเพื่อนนะคะ
นายอานนท์สะเมาะเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
กล่าวว่าหลังจากได้รับการประสานงานให้ช่วยหาคนหาย
ระดมชาวบ้านออกไปค้นหาค่ะแต่ว่าไม่มีใครพบ
แม้ที่กูโบที่ไปพบศพตอนสุดท้ายเนี่ย

แต่ตอนแรกมันยังไม่มีใครได้ทันสังเกต
เพราะคิดว่าก็เป็นหลุมฝังศพทั่วไป
ส่วนเหตุฆ่ากันตายแบบนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่ถือว่าเป็นการฆ่าที่โหดเยี่ยม
ขอให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มคนร้าย
เพราะเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญประชาชนในพื้นที่ค่ะ ตกใจว่ามันเกิดขึ้นได้ไง ใน
พื้นที่บริเวณนี้เพราะว่า มัน มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นเลยในในคดีอาชญากรรมที่มันแบบนี้แล้วก็มันเป็นอาชญากรรมที่ มันหนักผมว่าหนักหนักตรงนี้ว่ามีการ

ที่ผ่านมาแค่ยิงกันตายยังไม่มีเลยครับ
ถือว่าน้อยมาก แล้ว เมื่อแบบนี้รู้ผู้ใหญ่รู้ข่าวมาตั้งนานหรือยังครับว่าเขาหาหาเด็ก รู้รู้ตั้งแต่วันแรกเลยครับคือตั้งไม่ใช่วันแรกวันที่สอง
พอดีประสานกับทางผู้ใหญ่เจ้าของที่เด็กนี่อาศัยอยู่ครับ
พ่อแม่เขาไปแจ้งกับผู้ใหญ่ที่นั่นผู้ใหญ่ที่นั่น
ส่วนความคืบหน้าคดีนะคะตำรวจภูทรเทพา
ซึ่งเป็นสถานีตำรวจที่รับผิดชอบคดีนี้
บอกว่ารวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับไปแล้วนะคะ
ออกหมายจับไปสามรายด้วยกันแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
โดยแจ้งสี่ข้อหานักร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันมีปืนและกระสุนปืนพกพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ขณะที่แนวทางการสืบสวนนะคะตำรวจพบว่ากลุ่มก่อเหตุมีทั้งหมด แปด คน
เป็นกลุ่มวัยรุ่นอายุไล่เลี่ยกันแต่มีผู้ร่วมทำร้ายร่างกายและฆ่าเบื้องต้นเนี่ยพบห้ารายซึ่งตำรวจออกหมายจับไปแล้วสามรายพร้อมเร่งติดตามตัว
ผู้ต้องหาทั้งหมดแปดคนมาดำเนินคดีส่วนเรื่องของปมสังหารโหดครั้งนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน
หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ